นี่แหละครับเห็นไหมล่ะ เห็นไหม หลบใต้โต๊ะเลย
ไม่มีตื่นตนก ผลุบลงใต้โต๊ะกันหมดเก่งมากลูก ค่ะ
อัน นี้ไม่ใช่น้องซ้อมใช่ไหมคือพอเหตุการณ์จริงแล้วน้องก็แบบ เลย โอ้โหนี่เออ ไม่ซ้อมเหตุการณ์ จริงเลย
ไม่มีใครลุกขึ้นโวยวายโบกเวก
คุณครูก็สติดีครับนี่แหละครับคุณผู้ชมครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่โรงเรียนดรุณราชวิทยาอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย
หลบลงไปอยู่ใต้โต๊ะกันหมดเลยครับทันทีที่เกิดแรงสั่นสะเทือน
คือเกิดแรงสั่นสะเทือนจากแผ่นดินไหวนู่นอยู่เมียนมานะ
ในคลิปเราจะเห็นได้ว่าเด็กทุกคนลงใต้โต๊ะอย่างคล่องแคล่ว
คือที่ทำแบบนี้มันได้เพราะว่าทั้งหมดฝึกมาแล้วการป้องกันภัยพิบัติแผ่นดินไหว
นะครับแล้วพอคุณครูดูว่าอ้าวเด็กหลบเรียบร้อยปลอดภัย
คุณครูค่อยนะครับพานักเรียนเดินออกไปอย่างเป็นแถว
และนี่กลับเข้ามาแล้วเหตุการณ์สงบแล้ว
ครับนี่ฮะนี่นี่นี่นะครับอำเภอ
แม่สายเนี่ยอำเภอแม่สายเนี่ยเป็นพื้นที่ที่ใกล้จุดศูนย์กลางแผ่นดินไหวมากที่สุด
คุณผู้ชมมีรายงานผู้ได้รับบาดเจ็บนะเขาคนนี้ฮะ
เขาคนนี้เป็นแรงงานชาวเมียนมาอยู่ใน

เข้าโรงพยาบาลเลยคือเขาไปทำงานก่อสร้าง
ก่อสร้างที่ทำการอำเภอแม่สาย
จังหวัดเชียงรายหลังใหม่เนี่ยเนี่ย

เอ็นเอ็นตกลงมาแขนซ้ายหักครับก็เมื่อกี้นอนอยู่โรงพยาบาลแม่สาย
สำหรับจังหวัดเชียงรายเมื่อวานนี้คุณผู้ชมสถานศึกษาหลายแห่งได้รับผลกระทบจากแผ่นดินไหวนะครับ
ที่โรงเรียนในเขตเทศบาลนครเชียงรายก็พบการสั่นสะเทือนนะครับ
ก็ทำให้เด็กเนี่ยก็ต้องเอาตัวรอดแบบนี้เหมือนกันครับเอาลองดูนะฮะโรงเรียนนี้บ้าง
เห็นไหมครับคุณผู้ชมนี่คือนี่คือผมว่าจะเรียกว่าความสำเร็จของการส่งเสริม
จากภาพนี้นี่สั่นแรงเลยนะเนี่ย ใช่ใช่เนี่ยครับนี่คือความสำเร็จจากการส่งเสริมการป้องกันภัยพิบัติฮะ
โอ้โหน้องพวกนี้เยี่ยมมาก คือไปดูโรงพยาบาลบ้างเนี่ยดูโรงเรียนแล้วดูโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์บ้าง
เขาก็ต้องรีบย้ายผู้ป่วยตามแผนนะนะครับแต่ว่าพอพอโรงพยาบาลเนี่ยมันก็จะโกลาหลหน่อย

เพราะว่ามันมีปัจจัยหลายอย่างที่จะต้องดูแล

อำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่หน่อย

เขาบอกว่ามีการแตกร้าวหลายจุดนี่นี่นี่นี่
แต่นี่ก็เด็กก็เดินลงมาอย่างมีระเบียบ
ไม่มีใครวิ่งตื่นตกใจนะครับ

ส่วนเมื่อคืนที่ผ่านมาท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่
ลงพื้นที่ไปตรวจสอบความเสียหายด้วยนะครับ
ส่วนที่ภาคเหนือครับภาคเหนือตรงไหนที่ที่ที่ได้
นอกจากภาคเหนือตรงเชียงรายกับเชียงใหม่
ลำปางครับลำปางก็ได้รับแรงสั่นสะเทือน
นะครับจังหวัดน่านนะฮะก็ได้ได้รับความรู้สึกสั่นสะเทือน
อีสานอีสานคือสกลนครครับ
สกลนครก็รับรู้แรงสั่นสะเทือนเช่นเดียวกัน
ที่โรงพยาบาลศูนย์สกลนครครับก็รีบย้ายผู้ป่วยออกจากอาคารเก้าชั้น
นะครับก็บอกแล้วว่าถ้าไปโรงพยาบาลมันจะมันจะวุ่นหน่อยนะครับ
เพราะมีปัจจัยเรื่องหลายอย่างที่จะต้องดูแลที่ป้องกันเรื่องความปลอดภัย
แล้วแผ่นดินไหวครั้งนี้มันตกลงมันขนาดเท่าไหร่อะ หกจุดสี่ ครับ
ศูนย์กลางอยู่ในรัฐฉานประเทศเมียนมาห่างจากอำเภอแม่สายนะครับร้อยกิโลเมตร
กิโลเมตรถ้าเราเดินทางเรารู้สึกโอ้โหไกล
แต่ถ้าเรื่องของแผ่นดินไหวไม่ไกลเท่าไหร่นะครับร้อยกิโลเมตรเนี่ย
จนถึงตีสองที่ผ่านมานั่นแหละครับเขามีการวัดกัน
ครั้งที่แรงที่สุดวัดได้นะครับ สี่จุดเจ็ด นะแรง สี่จุดเจ็ด เมื่อ สิบสามนาฬิกาสองนาทีนะครับ
เมื่อวานนี้บ่ายโมงสองนาที นะครับจุดที่รับรู้แรงสั่นสะเทือนชัดเจนก็คือ
ที่ตะบนท่าสุดอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายครับ